กลับมาครับในช่วงที่สี่นะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่ของโรงแรม
นั่งพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ในช่วงนี้
ผมได้ทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะได้เห็นการแกล้งกันของ
นักเตะชนบุรีนะครับแน่นอนครับเป็นทีมที่เราไม่ได้ไป
แล้วก็เราคาดหวังนะครับว่าโค้ชของเขาโค้ชหมีเนี่ยจะโดนหนักนะครับ
ซึ่งทีมงานบอกมาตอนแรกว่าจะไปชนบุรีเนี่ย
ผมอยากเห็นช็อตนี้มากช็อตที่ทางโค้ชหมีโดนแกล้งนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมฝันของผมจะเป็นจริงหรือเปล่า
Challenge โหดมันเกรียนกลับมาแล้ว
กับเกมที่ง่ายแสนง่าย

แบ่งออกเป็นสองทีมทีมละห้าคน
แต่ละทีมส่งตัวแทนมาชักเกยอร์
คอชักก็ต้องใช้เท้ายันกันไว้ก่อน พอนกหวีดดังปริ๊ดขึ้นเมื่อไหร่ใครแรงดีก็ชนะไป
ส่วนใครแรงหมดอ่อนแอแพ้หน้ามอง เราก็เตรียมของมาเสริมหล่อให้ด้วยล่ะครับ

เป็นการเจอกันระหว่างสายเหลือง

ท่าทางกัปตันของเรา

ก็ดูไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับเดิน

โอ้โหแป๊บเดียว

ครั้งหน้าฝึกมาใหม่นะไอ้น้อง
สีเขียวนำไปก่อนหนึ่งแต้ม

ดอนนัทธวุฒิปะทะซ้ายเขียว
พ่อหนุ่มบราซิเลียนกีโก้

แน่ทำเก่าซะด้วย

เอ้าถึงเวลาโชว์พลังกันแล้วครับ

สีเขียวนำไปก่อนสองแต้มแล้วล่ะครับ

สายเขียวดะพีรพัฒน์

ตามดึงดึงดิเอาเอา
ปล่อยมือไปง่ายซะงั้นปะโถ

ตีไข่แตกได้ไปหนึ่งต่อสอง

ปะทะพ่อหนุ่ม import ซาปา

ดึงจนหน้าแดงเส้นปูด

แล้วสีเหลืองก็ตีเสมอได้สำเร็จโอ้โหหมดแรงกันเลยทีเดียว
มาถึงคู่สุดท้ายตัดสินแพ้ชนะกันไปเลย
ของคู่ปรับตัวเล็กเด็ดสรตีเตอร์ปานัทปะทะนนท์วีรศักดิ์
หลังจากโค้ชให้สัญญาณนะครับเอ้าออกแรงออกแรงอีกเจ้าหนู
โชว์พาวหน่อยเออดึงดึงดึง
โอ้ยปล่อยแพ็คคู่อย่างนี้จะตัดสินยังไงล่ะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยกฎในเกมไม่สำคัญกฎหมู่เขามันกว่าเยอะ
โอ้ยก้องอภิวัตถึงไม่ได้ลงแข่งแต่ก็แต่งหน้าเต็มนะจ๊ะ
ไม่มีส่วนร่วมไงเขาหาไม่มีส่วนร่วม
โน อีโก้ผู้บอบบาง

โอ้โห เกิดการชุลมุนกันแล้วล่ะครับพี่น้อง
เอาลิปสติกปาดหน้าทั้งอย่างนี้จะล้างยังไงล่ะเนี่ย
โอ้โหขมคอไหมนั่น
เล่นเขาดีนักโดนจัดหนักซะบ้างกัปตันช้าง

สตาฟก็ไม่รอดล่ะครับ

โค้ดนี้โค้ดเองไง
เละเทอะเละเทะกันทั่วหน้าแล้วนะเนี่ย
น่ารักอะ ก็หมดกัน

มา นะ แล้วก็เสมอนะครับ
สำหรับวันนี้เป็นการคลายเครียด

แมตช์หน้าก็คงจะเล่นได้ดีกว่าขึ้นนะ
เต็มอิ่มนะครับกับหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
แล้วก็ถือว่าเฮฮามากช่วงท้าย

แล้วก็จะได้เห็นความรักใคร่กลมเกลียวกัน
ของการเล่นกันโดยเกมที่ทีมงานของเราคิดก็

บ่ายสามถึงบ่ายสี่ยังมีฟุตซอลไฮไลท์
อันนั้นก็เป็นหนึ่งรายการที่จะรวบรวม

สวัสดีครับ